ชุมชนด่านเกวียนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัย
ที่นำดินจากแม่น้ำมูลมาทำเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งมีการเรียนรู้และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น
วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวคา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
แลกเปลี่ยนกรรมวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผา
ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับชาวด่านเกวียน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
ซึ่งแรกเริ่มจะเป็นการทำเครื่องปั้นดินเผา
เพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ